ชาวบ้านเขาไปพบกับงูพิษชนิดร้ายแรง
อยู่ริมคลองหน้าบ้าน
แต่ว่างูที่ว่ามีพิษร้ายแรงคืองูอะไรคะ?
มี underscore rainbow นะคะสำหรับคลิปนี้ที่เอามาเล่าสู่กันฟังมีแค่นี้ อ้าว แล้วคุณไม่เหลืออย่างอื่นให้ติดตามบ้างเหรออย่างเช่นเรื่องของทะเบียน อะ
ของรถกู้ภัยที่ใช้เป็นยานผ่านะ

หรือบ้านเลขที่ที่มันอยู่ใกล้อะไรพวกนี้

คุณจะฉีกว่างั้น

เฮ้ยล้อเล่นประชด
ไม่เอาอย่าฉีกยังอ่านไม่จบเลย